เล่นที่เก่าแก่และเป็นการละเล่นที่หาดูได้ยากมากๆแล้วในปัจจุบันแบบนี้ครับ
มันคืออะไร

เขาเรียกถูกเทก เขาเรียกถูกเทก ถูกเทก

เนี่ยฮะที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเล่นกันอยู่แถวบ้านนาป่านาดตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยฮะ

เนี่ยเขาเรียกว่าขาถกเถงนะเป็นการเล่นพื้นบ้านหรือกีฬาพื้นบ้านของชาวอีสานถามว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง
เขาเล่ากันอย่างนี้เป็น ตำนานความเชื่ออีกแล้วเขาบอกว่าเป็นวิถีชีวิตของทางภาคอีสานเขา สมัยก่อนน่ะคนไทยทางภาคอีสานของเขาเนี่ยนะนิยมเลี้ยงสัตว์ไงอย่างเช่นช้างม้าวัวควายเป็ดไก่ไว้ใต้ถุนบ้าน ค่ะ อืมอ๋อ

ยกสูงแบบนี้ใต้ถุนน่ะก็เลี้ยงสัตว์เอาไว้ แล้วตรงนั้นน่ะไอ้ใต้ถุนเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นดงเป็นดิน ฝนตกลงมามันเปียก มันเปียกมันแฉะแล้วบางทีสัตว์มีพิษออกมาตะขาบแมงป่องหรืองูพิษมันจะอยู่ตามดินไง ค่ะ อืมอืมโอ้
คนสมัยก่อนเขาก็เลยใช้ไม้แบบนี้ในการเดินผ่านเหยียบผ่านไปจะได้ไม่โดนงูฉกหรือตะขาบมีพิษกัดเอา
นั่นคือความเชื่อเขานะตั้งแต่สมัยก่อนเล่ากันมาแบบนี้จากนั้นยุคสมัยมันเปลี่ยนมาจนถึงปัจจุบันไม้ถุงเทงแบบนี้มันก็ยังมีอยู่สุดท้ายก็เลยปรับปรับมาเปลี่ยนเป็นเรื่องของการละเล่นแบบพื้นบ้านแบบโบราณ

แข่งวิ่งไม้ โถกเถก ไม่ง่าย เนี่ยเดินไม่ง่ายอย่างนี้แหละเลยเอามาแข่งวิ่งกันประมาณว่าใครสามารถเล่นไม้โถกเทกเข้าเส้นชัยก่อนกันค่ะ
ถึงก่อนก็คือชนะเหมือนแข่งวิ่งเร็ว หรือถ้ายังไม่ทันจะเข้าเส้นชัยแต่ว่าคู่แข่งดันหกกระล้ม ทะเลถลายออกข้างทาง คนคนคนที่ไม่ล้มก็ชนะนะ อ่า เออ อ๋อ
แต่ยาก ใช่ไหม เคยลองเล่นนะ ยากเคย

อันนี้ทั้งสูงทั้งแบบต้องทรงตัวแล้ว
ไม้จะต้องไม่เอียงอะเอียงนิดนึงอุ้ย
ล้มลงไป บอลล้านต้องดีมาก